ไปดูเรื่องของคดีการชุมนุมทางการเมือง

สารชั้นต้นได้ยกฟ้องคดีการชุมนุมทางการเมืองสองคดีด้วยกันนะครับ
คือคดีสี่แกนนำกปศร่วมกันกระบด
ซึ่งเพิ่งอ่านคำพิพากษาในวันนี้

กับการต่อสู้คดีของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านพระเด็จการแห่งชาติหรือนปช.
ที่ ยี่สิบสี่ แกนนำนปชร่วมกันก่อการร้าย
กรณีชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้า
กดดันรัฐบาลนายอภิษฎเวชาชีวะ
นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นให้ยุบสภา
จนวันนี้คำพิพากษาสารชั้นต้นได้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมด

เป็นการชุมนุมเรียกร้องตามสิทธิ์ทางการเมือง

และการนำสืบพยานโจทย์ไม่สามารถระบุได้ชัดเจน
ว่าเป็นการกระทำของแก่นนำทั้ง ยี่สิบสี่ คน
หลังฟังคำพิพากษานายจตุพรพรมพันธ์

กล่าวขอบคุณศาลที่พิพากษาอย่างเป็นธรรม
ส่วนตัวมั่นใจมาโดยตลอดในความบริสุทธิ์
และข้อเท็จจริงที่ชุมนุมโดยสันติวิธี

การชุมนุมครั้งนั้นไม่ใช่การก่อการร้าย
พร้อมระบุว่าชัยชนะที่แท้จริงของนปช.

แต่เป็นวันที่ประเทศเกิดการปกครอง
ด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

นี่ไม่ใช่ชัยชนะใดๆของพวกผม
ไม่ใช่เป็นชัยชนะต่อฝ่ายโจทย์

ไม่ได้เป็นชัยชนะ ต่อฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
แต่นี่เป็นกระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
โดยมีศาลท่านวินิจฉัยและมีคำพิพากษา

กับคนที่บาดเจ็บล้มตายจากการต่อสู้
ไม่ใช่วันที่เราจะต้องมาดีใจ
เพราะว่ายังมีเรื่องราวรออยู่ข้างหน้าเป็นจำนวนมาก
ผลคำพิจารณาของศาล
อยากให้คำพิพากษาอันนี้
ผู้ที่ได้รับอานิสงส์

ที่ได้ต่อสู้บาดเจ็บล้มตาย
รวมกระทั่งผู้สูญสิ้นอิสรภาพมากมาย

ยังจะต้องเดินหน้าต่อสู้คดี

ก็ยังมีทั้งชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกา
และคดีอื่นกันมากมาย

ต้องต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม

สารดีกาจะนัดฟังคำสั่งในคดีหมินประมาท

ที่ต่างฝ่ายต่างถอนคดีกันไปแล้ว

ที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้

กับการชุมนุมเรียกร้องและมีการยกฟ้องไปแล้วนั้น
หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แก่นำกลุ่มกปปศที่นำโดยนายสกลทีพัทยกุล
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับพวกรวมสี่คนเข้าร่วมชุมนุม
แต่ไม่ได้เป็นแกนนำที่สั่งการผู้ชุมนุม
หรือขึ้นปราศัยสั่งการให้กระทำการรุนแรง
จึงมีคำพิพากษายกฟ้องเช่นกัน
ด้านผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ระบุว่ากรณีดังกล่าวจะไม่เป็นบรรทัดฐานกับการชุมนุมอื่นๆ
เพราะการตัดสินต้องเป็นไปตามวัตถุพยานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งความยุติธรรมของศาลอยู่ที่ความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน